หมอแสงบอกว่าจะแจกยาสมุนไพรรักษามะเร็ง

แต่ว่าตอนนี้หมอแสงเตรียมจะไปทำงานร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะฮะ
เรื่องของยาสมุนไพรรักษาโรคมะเร็งนี้
หลังจากที่มีปัญหาเรื่องการขออนุญาตเป็นแพทย์แผนไทยในบ้านเรานะครับ
อกจากนี้ทางหมอแสงบอกว่าตอนนี้นะ

เพื่อให้ทันแจกในช่วงต้นเดือนหน้าแล้วนะครับ
ว่าในต้นเดือนหน้านี้จะมีไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน คนที่จะมารับนะครับ
ไปที่บ้านของนายแสงชัยแหเลิศตระกูล
หรือว่าหมอแสงที่บ้านบางเดชะอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี

ตอนนี้มาช่วยบรรจุตัวยาลงแคปซูลกันแล้ว
ซึ่งตัวยาที่หมอแสงได้ทำการหมักตัวยานานถึงหกเดือน
ก่อนนำมาผสมกับรำข้าวนาปีเข้าเครื่อง
ทำการปั่นให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน
จากนั้นทีมงานจิตอาสาพร้อมที่จะเริ่มดำเนินการ
นำยาบรรจุแคปซูลบรรจุใส่ซองละสิบเม็ดด้วยนะครับ
ซึ่งทางทีมงานของหมอแสงบอกว่าการแจกยาสมุนไพรในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้
น่าจะมีผู้ป่วยทั้งรายเก่าและรายใหม่มารับประมาณถึง สองหมื่นห้าพัน คน
โดยหมอแสงจึงต้องให้ทีมงานเร่งบรรจุยาใส่ซองให้ทันที่จะแจกยาครบทุกรายนะครับ
ส่วนเรื่องการขออนุญาตเป็นแพทย์แผนไทยของหมอแสงนั้น
ทราบว่าทางกรมการแพทย์แผนไทยได้มีการประชุมลงมติเรียบร้อยแล้ว
ส่วนรายละเอียดที่ชัดเจนจะมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จากกระทรวงสาธารณสุข
จะเดินทางมาพบหมอแสงและทีมงานในวันนี้ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันคุณหมอแสงก็ได้เปิดเผยว่าได้เตรียมการกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะ
หากว่ามีปัญหาก็พร้อมเลยแหละที่จะไปทำที่ต่างประเทศ
เนื่องจากได้รับอนุญาตในการผลิตยาสมุนไพรรักษามะเร็งให้แล้ว
และมีการก่อสร้างอาคาร สั่งเครื่องจักรผลิตยา พร้อมดำเนินการผลิตได้ในทันทีในประเทศเพื่อนบ้าน
อ้าวทีนี้แหละยังไงครับ คนไทยที่รอความหวังและรอรับยาจากหมอแสงบอกว่า
ถ้าอีกหน่อยหมอแสงไม่ผลิตในไทยไม่แจกให้คนไทยแล้วจะยังไงต่อนะครับ
ดังนั้นตอนนี้ความกดดันไปอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขอีกครั้ง เพราะหลายคนจับจ้องเรื่องราวการขอใบอนุญาตนี้มานานเหมือนกัน
อย่างที่หมอแสงเคยออกมาบอกว่าแทบจะท้อแล้วนะกับการที่ต้องขอในไทยเนี่ยนะครับ